คุณผู้ชมครับวันนี้เป็นวันสงกรานนะครับ

เพราะว่าไม่มีการจัดงานในทุกพื้นที่
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด๑๙
เก้า นะครับแล้วก็มีมาตรการต่างออกมา

เพื่อความเป็นสิริมงคลติดตามจากรายงานครับ
เทศกาลสงกรานปีนี้แม้จะเงียบเหงาไม่มีการจัดกิจกรรมใด
แต่ประชาชนก็ยังยึดประเพณีปฏิบัติ
ภายใต้ข้อกำหนดและระมัดระวังเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า
อย่างที่วัดเสมียนนารีมีเพียงประชาชนที่มาทำบุญใส่บาทตั้งแต่ช่วงเช้า
เพราะไม่ว่าอย่างไรจะละทิ้งประเพณีไทยไปไม่ได้
พร้อมระมัดระวังตัวไม่ให้รับเชื้อหรือเป็นผู้แพร่เชื้อเอง
และเพื่อความปลอดภัยทางวัดได้เตรียมมาตรการเฝ้าระวัง
ตั้งจุดตรวจอุณหภูมิจัดเจลแอลกอฮอลล้างมือ
ให้ทั้งพระสงฆ์และประชาชน
รวมถึงให้ใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า
และเว้นระยะห่างระหว่างพระสงฆ์และประชาชนด้วย
ขณะเดียวกันยังได้จัดข้าวสารอาหารแห้ง
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดือดร้อนจากโควิด สิบเก้า
จากที่แจกไปแล้วก่อนหน้านี้ สามร้อย ชุด
และจะแจกจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย
น่าจะมีคนที่คิดอย่างเราว่าอยากจะมาทำบุญวันสงการ
แต่ว่าอันนี้ก็รีบมาแต่เช้าก่อน
ก็กลัวเดี๋ยวจะแบบติดเชื้อแพร่เชื้อกัน

ก็เลยรีบมาซะก่อนตอนเช้า
เช่นเดียวกับที่ชุมชนคลองเตย
ชาวชุมชนได้ปรับตัวปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐบาล

งดเล่นสาดน้ำและรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่
อย่างครอบครัวนาคประสานที่ปกติต้องนัดรวมตัวกันทุกปี
แต่ปีนี้ใช้วิธีตั้งโต๊ะหมู่บูชาพระที่หน้าบ้านเท่านั้น
ก็รวมญาติเราก็ต้องไปหาแม่ไปรดน้ำไปอะไรอย่างนี้
ก็รดน้ำผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็เล่นน้ำกันอย่างนี้
อย่างปีนี้ปรับเปลี่ยนยังไงบ้างครับ
ปีนี้ไม่ได้ไปไหนเลยก็อยู่แต่ในบ้าน
ก็เนี่ยเห็นไปก็เอามาส่งน้ำพระอยู่หน้าบ้าน

ก็คือใครผ่านไปผ่านมาก็
ถ้าเขาอยากส่งน้ำก็ส่งไป

ช่วยให้ทำบุญเนาะปีใหม่ของเราเนอะ
เราก็จะทิ้งปีใหม่เราไม่ได้
ส่วนสถานที่ที่ถือเป็นลานมาร์คสำคัญ
จัดกิจกรรมเล่นน้ำสงกรานของทุกปี
อย่างถนนเข้าสารปีนี้เงียบเหงา
บรรดาร้านค้าผับต่างปิดเงียบ
ซึ่งผู้ประกอบการในระแวกนี้ยอมรับว่า

ที่บอกว่ายอดสั่งซื้อในช่วงนี้หายไปเกินครึ่ง
บอกว่าทุกปีหน้าร้านจะจัดเวทีคอนเสิร์ต

เมื่อไม่ได้จัดรายได้ก็หายไป
ไม่ต่างจากถนนศรีลมที่ตลอดเส้นทาง

ไม่มีภาพกิจกรรมความรื่นเริงให้เห็น
ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นความร่วมมือของประชาชน
ในการปฏิบัติตามข้อกำหนดของรัฐบาล
เพื่อให้สถานการณ์โควิดคลี่คลายไปได้
ทำให้สีสันของกรุงเทพมหานครกลับคืนมา
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน